ฟุตซอลรายการสำคัญครับที่หาดใหญ่นะครับ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทย

แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ทราบกันว่า
แชมป์เอเชียเนี่ยเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนด

ถือว่าได้อบอุ่นร่างกายแล้วก็เคลื่อนไหวทีมไปเลยนะครับ

เกมในครึ่งแรกนี่แลกกันสนุกนะครับ
ศึกสายเลือดนะครับแฟนก็ฮือฮากันเลยครับ

เดี๋ยวดูจังหวะลุ้นกันในช่วงเกมมันก่อนนะครับ

ลูกแรกเนี่ยเป็นทางกฤษฎาวงแก้วนะครับ
ซึ่งสรุปผลงานไทยเอลงสนามนะครับสามนัดชนะรวดมีเก้าคะแนนครับ
นำเป็นที่หนึ่งของตารางไทยบีอยู่ที่สองมีหกคะแนน
สุดท้ายเนี่ยไทยเอเจอกับอีรานแล้วก็เล่นแค่เสมอจะเป็นแชมป์
ส่วนไทยบีเจอมาเลเซียแข่งขันวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์